หรือว่าตามอีเวนต์ตามชุมชนท้องถิ่นจุดต่างเมืองเชียงใหม่เนี่ยเขาก็ไปตั้งไปออกร้าน
แล้วคุณก็จะเห็นแบบนี้ค่ะเป็นมุมกาแฟของกลุ่มผู้ชายสามคน
ที่เขาจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงเนี่ยมาทำเป็นรถที่มีอุปกรณ์ในการทำกาแฟสด
ทั้งมีการคั่วการบดแล้วก็การชงแบบสดเลย
แล้วก็จะมีป้ายเล็กค่ะพร้อมข้อความที่เขียนว่า
เขาบอกอย่างนี้ว่าจะมีรถไปจอดแบบนี้ค่ะ
จอดแล้วก็ทำเป็นมุมจิบกาแฟ
มีการสาธิตการคั่วกาแฟโดยใช้มือ
รวมถึงการบดกาแฟแบบใช้มือหมุนด้วย
แล้วก็ยังมีการชงกาแฟแบบดริฟ
หรือต้มกาแฟด้วยหม้อต้มกาแฟแบบโบราณก็มีค่ะคุณ
นี่บอกเลยว่ามุมกาแฟผีบ้าน
เขาแบบอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวมาลองมาชิม

เพื่อสร้างรอยยิ้มและมิตรภาพกัน
ผมเข้าใจคำว่าผีบ้าของเขาแล้ว
มันคือความคลั่งไคร้ในกาแฟจริง
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มคน
ที่ชื่นชอบในกาแฟมากเหมือนกัน
แล้วสำหรับเมล็ดกาแฟเนี่ยเขาก็จะเฟ้นหา
เสาะแสวงหากาแฟที่เขาคิดว่ามันดี
ซึ่งเมล็ดกาแฟที่เขานำมาใช้ที่ร้าน
ก็คือกาแฟที่ปลูกในตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ด
ซึ่งซื้อมาจากชาวบ้านที่เขาทำการปลูกในพื้นที่เองเลย
ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสหรือคุณเป็นคอกาแฟ
แล้วได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่อยากให้คุณลองไป
ไปพูดคุยกับเขาก็ได้ค่ะลองแวะเวียนไปอุดหนุนร้านกาแฟผีบ้ากันได้
เป็นร้านที่เกิดจากความชอบล้วนเลย
ไม่ชอบไม่รักไม่คลั่งไคร้แล้วก็
ทำไม่ได้แบบนี้นะจริงนะเพราะว่ามันเกิดจากความชอบของคนชอบดื่มกาแฟ
แล้วก็ตะเวนอะตะเวนไปชิมชิมชิม ผมชอบตรงที่เขาโชว์การคั่วให้ดูด้วย ใช่
คั่วสดเอาออกมาแล้วก็บดมือ
แล้วก็มีวิธีการต้มกาแฟหลากหลายแบบมีทั้งหม้อแบบอิตาลีโบราณที่มันมีสองข้าง
แต่ละขั้นตอนนะมันพิถีพิถันเรียกได้ว่าไปสั่งตอนเจ็ดโมงเช้าได้กินอีกที
สักประมาณสิบอันนานไปคือจริงเขาทำเอาไว้แบบคั่วแล้ว
แต่ว่ามาบดแล้วก็มาดริฟต์แต่จริงถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้
เขาก็มีสาธิตวิธีการต่างให้ดู
มีโอกาสลองไปกันดูนะครับ ไปที่ ถูกต้องจ้า